คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่าน้ำพึ่งนะฮะแต่ว่าฉายาในข่าวที่เขาไปก่อคดีมาก่อนหน้านี้คือ
โกงเงินทอนเอาแบงค์หนีบที่รักแร้
จนเป็นฉายาเป็นป้ารักแร้เหนียว ใช่ค่ะ
แต่ล่าสุดถูกดำเนินคดีเนื่องจากว่าไปเผารถของน้อง
ของสามีห้าคันรวดเลยนะล่าสุดก็นำตัวไปฝากขังต่อสารเป็นผลัดแรก
ในข้อหาวางเพลิงทำให้เสียทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับรองสารวัตรสอบสวนสภ.พระประแดง
มุดปราการควบคุมตัวนางสาวน้ำพึ่งเนธทิพย์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะ
แต่ว่าในโซเชียลเขาก็พากันตั้งฉายาตามพฤติกรรมพฤติการที่ปรากฏ
ก็คือป้ารักแร้เหนียว คือเวลาที่เขาไปซื้อของอะ
พอรับเงินทอนจากแคชเชียร์มาเสร็จแล้วก็จะเหน็บใต้รักแร้ไงแล้วก็ มาบอกว่า เออ
ยังไม่ได้เงินทอนเลยยังไม่ได้เงินทอน อ่า
ทำจนแบบหลายพื้นที่เขารู้ไปหมดแล้วอะ เยอะมาก
นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะพนักงานก็บางทีไม่ทราบอะเนอะ
ก็เพิ่มเงินทอนไปให้ก็กลายเป็นกลายเป็นเสียหายไป
คุณแต่ช่วงหลังเขารู้ทันไงคะ
แล้วก็บอกเขาก่อนอ้าวป้าป้าเอาไปแล้วนี่
แต่ต้องบอกนะว่าที่โดนจับเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
คนละคดีเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการวางเพลิงนะฮะ
ก็โดนข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์ไปเพราะว่า
คุณน้ำพึ่งคนนี้เนี่ยนะฮะซึ่งญาติเองเขาอยู่ที่
ตะบนบางยออำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการเนี่ย
เขาถูกคุณป้าคนนี้เอาน้ำมันไปลาดไปเผารถยนต์เขา
รถยนต์รถจักรยานยนต์เสียหายไปห้าคันทรัพย์สินในบ้านเสียหายบางส่วน
นะสำหรับข้อหานี้มีโทษอย่างไรบ้างนะนางสาวน้ำพึ่งหรือว่าป้ามรักแร้เหนียวเนี่ยนะฮะ
มีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงเจ็ดปีปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
นะครับส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาเนี่ยไปก่อเหตุตามร้านสะดวกซื้อต่างๆที่
มีเรื่องของเงินทงเงินทอนต่างๆเนี่ยจนถึงตอนนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์หรือผู้เสียหายไปดูตัวที่สภ.พระประแดงแต่อย่างใด
ค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นร้านสะดวกซื้อพนักงานที่ ตกเป็นเหยื่อต่างๆ
ต้องการจะไปแจ้งข้อกล่าวหาไปชี้ตัวก็ไปได้นะเอาหลักฐานเข้าไปฮะ
กล้องวงจรปิดนะแล้วก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ได้ในพื้นที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุได้
ตำรวจนะฮะก็จะดำเนินการอายัดตัวผู้ต้องหาแล้วก็ดำเนินคดีไปอีกหนึ่งคดีเพิ่มเติม
นะระหว่างนี้ตำรวจคุมตัวไปฝากขังต่อสารแล้วนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามถาม
สาเหตุและเหตุผลที่ทำแต่ นางสาวน้ำพึ่งเองก็ก้มหน้าก้มตา
ไม่ได้พูดอะไรแต่อย่างใดกับคำถามที่นักข่าวได้พยายามถามไป
ทั้งเรื่องของการเผารถของน้องสามีทั้งเรื่องของการไปอ่า
โกงเงินทงเงินทอนซึ่งเขาเองก็บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาไม่ได้โกง
แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันส่วนเรื่องของการเผารถเขาบอกว่า
เขาถูกน้องสามีเนี่ยเหมือนพูดจาแบบไม่ดีอะอืม
มันโกรธแค้นก็เลยต้องการจะล้างแค้นอะไรแบบนี้แหละครับ